ข่าวแรกของเราพาไปดูจมูกใหม่

เมื่อวานไปเจอตัวจริงมาธัญญาสยาม

มันงัดขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชมเป็นการเปิดโงเห้งรับทรัพย์ค่ะ
บอกว่าที่ไหนที่นั้นที่เธอไปลำเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ถูกหมดเลยนะ
แล้วก็ถามต่อนะอาธัญญาทำตาแล้วงัดดั้งแล้ว

เขาบอกว่าโอ้ยพี่แจ๊กกะรีนหนูไม่ไหวแล้วนะคะ
ย่านเจ็บกลัวเจ็บกลัวเจ็บแผลนะคะ

สีชั้ยมาก
สวยขึ้นแล้วคนแบบคนชมเยอะมาก
เราก็ดีใจทำเพื่อเสริมในการงานตัวเองเลยค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับความเชื่อก็คือเกี่ยวกับความที่เราอยากดูดีขึ้น
อยากสวยขึ้นเพื่อหน้าที่การงานของเรา

คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะนี่คืออีกประมาณสองเดือนนะมันจะสวยเป๊ะกว่านี้

เขาเล่นหนังด้วยกันเลิฟเลยร้อยเอ็ดที่พี่แจ๊กกะรีนเล่นด้วยนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าวันก่อนไปถ่ายคลิปด้วยกัน
คือพี่หม่ำเนี่ยเขาไปเย็บหนังตาพอดีเนาะ
แล้วคือธัญญาเขาก็ทำตาแล้วทำจมูกมาหลายคนก็เลยแซวนะคะ
ธัญญาบอกอุ้ยหนูก็ขำเหมือนกันพี่ คือไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจังหวะเหมาะ ดาราหน้าใหม่ทั้งคู่
คือหนังเนี่ยถ่ายทำประมาณ สาม ปีที่แล้ว กลับมาใหม่นะคะ หนังจะฉายเดือนกันยายน
สถานการณ์โควิดไง ใช่มันเลื่อนมาคุณผู้ชมปรากฏว่า
ได้พระนางคู่ใหม่ไปเลยอันนี้หน้าตอนบวงสวง
พอหลังวงสองสามปีผ่านไปคือสวยรอแท้
อันนี้ก็เล่นด้วยกับเขาสัมภาษณ์ด้วยพี่แจ๊กกะลีนไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เมื่อวานค่ะที่เจอกันไปไปถ่ายโปรโมทนี่แหละก็ได้แซวนิดนึงว่า
พ่อนี่แบบนางเอกพระเอกหน้าใหม่เลยเนาะสามปีผ่านไปเขาก็หัวเราะกันทั้งกอง
ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์ หนังได้ดีมากๆเลยค่ะ เบิกฤกษ์
ตอนถ่ายอยู่สารเจ้าพ่อหลักเมืองว่าถ้าเกิดว่าได้ร้อยล้านนั้นหนูจะตัดผมสั้นผมบ๊อบเหมือนในหนังเลย
ใช่แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาคอนเสิร์ตไปลงให้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้ได้ได้ให้ท่านแบบได้ชมด้วย นะคะเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะขอให้ปังๆ เพราะว่าเล่นด้วย ห้า กันยาเจอกันด้วย